เขาบอกว่าธรรมดามันไม่จำ
ถูกต้องแล้วเวลาเราทำอะไรเนี่ยธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำหรอก
แต่ถ้าเกิดไม่ธรรมดาทั้งทีเนี่ยจำไม่ลืมเลยแหละ
ไปดูวิธีการปิดพัดลมกันหน่อยค่ะ
ว่าจำแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำไมคนถึงไม่จำ
แล้วต้องปิดพัดลมยังไงให้โลกจำไป
ภาพนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ร้อนกันแล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้เรียนด้วย นี่คือลีลาการ

นี่แค่คุณครูใช้ให้มาปิดพัดลม
ก็ต้องลำมาแบบนี้ ใช้เวลาประมาณสามนาทีห้าสิบวิ

ถ้าใช้ให้ไปลบกระดานดำใช้ให้ไปเอาช็อก

ไม่ต้องเรียนแล้วหมดเวลานะคะ

แต่ว่าคุณดูดีก็น่ารักดีเหมือนกัน

ดิฉันว่านะเพื่อนนั่งโต๊ะหลังเนี่ยค่ะ
ลีลาการแบบว่าปิดพัดลมของน้องเขา
ไม่ธรรมดาจริงเห็นแล้วอยากจะลำตามเหมือนกันนะ
หรือว่าบางคนใครอยากจะร้อนหรืออะไรยังไง

ถ้าสมมุติว่าพัดลมที่บ้านคุณมันเป็นพัดลมแบบตั้งพื้น

ยากเหมือนกันนะเดี๋ยวขอไปฟ้อนรำกันก่อนนะคะ
เราก็เลยอยากจะมอบอีกหนึ่งเพลงนี้ให้น้องเขาว่า
เวลาเราจะปิดพัดลมแล้วต้องฟังเพลงไปด้วยนะคะ

อุ้ยดับเลยพัดลมเดี๋ยวนี้
ไฮเทค เดี๋ยวผมก็ต้องลุกไปทันทีเลยไป